เพราะว่าอะไรรู้ไหมดิฉันก็ห่วงพี่คนนี้เพราะพี่เขาก็ภาระเยอะมากเลยเวลา ขับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนท้องถนนเขาไม่ได้ไปตัวคนเดียว เขาขนของไปเยอะมากทีเดียวค่ะมีคนถ่าย คลิปเอาไว้ให้ค่ะว่างานเขาหนักหนาสาหัสขนาดไหนไปดูกันค่ะทำไมฮะ ครับ อืม
อันนี้ เรียกขี่คนเดียวหรือซ้อนสอง โอ้โหมันไม่ใช่สองสิคะ คือแล้วถ้าซ้อนสองซ้อนก็คืออยู่ข้างหน้าด้วยนะคนขับเนี่ยมือต้องยาวขนาด ข้างหน้ามีมีมีคนนั่งแล้วไงมีไอ้มีของนั่งแล้วไง เยอะมากจริงๆคือดิฉันก็ไม่คิดว่ามอเตอร์ไซค์จะบรรทุกของได้

คุณพัชราถ่ายคลิปเอาไว้นี้ค่ะ

ก็คือประจวบคีรีขันมอเตอร์ไซคันหนึ่งขนผัก

คนขับเองคนขี่เองแทบจะไม่มีที่นั่ง
ดิฉันว่าเขาไม่ได้นั่งบนเบาะนั้นนะคะ
ใช่นั่งไอ้ตรงเหล็กข้างหลังเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร

เนี่ยค่ะแล้วเขาก็บอกคือคนถ่ายเขาบอกเขาตกใจว่า
ขนได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอนะคะ
แต่ก็เข้าใจนะว่าต้องการประหยัดเวลา
แล้วต้องการทำความเร็วในการทำมาหากินคือรอบเดียว
มันก็จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อใช่ไหมคะ
แต่สำคัญกว่านั้นอาจจะลืมไปก็คือเรื่องความปลอดภัย

พี่เขาลงยังไงตอนลงเวลารถจอดแล้วเขาประคองตัวเองยังไง
ยังนึกไม่ออกเลยนะคะเพื่อนที่สัญจรก็งง
ตอนจอดเนี่ยนะผมว่าต้องใช้แบบเท้าจิก
คือปลายเท้าคอยประคองจิกรถจอด
ทักษะขั้นสูงจริงอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ
ว่าถ้าระหว่างทางเจออะไรสะดุดขึ้นมาจะเกิดอะไร
ไม่ดีนะอันตรายนะอย่าทำเลยพี่ถ้าพี่เลือกได้พี่อย่าทำเลย
พี่ไม่เคยเจอนะพี่ถึงรีบถ่ายคลิปไง

แล้วมันเป็นรถที่มันไม่มีตะก้าไม่มีอะไรด้วยเราก็เห็น
เออใช่ อืม ไม่รู้ขนได้ขนาดนั้น
ขนได้ยังไงยังขนอย่างมาก
ก็ได้แค่ส้มหนึ่งถุงอะไรแค่นั้นนะคะ
และในช่วงภาวะนี้ด้วยพี่ก็ถึงได้ว่าเห็นใจเขาด้วย
ว่าเขาคงไม่มีจริงเขาถึงได้ยอมเสี่ยงอันตรายขับรถแบบนี้ไง เอ๊ะเดี๋ยวนี้ไอ้มอ

ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ เนี่ย ไม่ทราบเหมือนกัน อ่าอ่าเนี่ยค่ะ
พี่พัชราเขาถ่ายคลิปนี้เขาบอกแหม
มันน่าจะมีกล่องมีอะไรใส่ซะหน่อยใช่ไหมคะ
ถ้าอยากจะขนให้ได้เยอะพี่คนนี้จัดให้
ที่พระนครศรียุธยามีค่ะมีที่เป็นแบบมีกล่องใส่
เดี๋ยว เออ อันนี้มีกล่องจริงๆ ด้วย เขา มีกล่องนะ
มันหลายกล่องเลยล่ะแล้วล้นกล่องมาเลยล่ะเออเนี่ยเห็นไหมกล่องซ้ายกล่องขวา
กล่องข้างบนแล้วเทินด้วยกล่องแล้วข้างหน้าก็มีถุงอีก ใส่ของมา โอ้โห
คือเยอะได้ขนาดนี้นะคะข้างหน้านั้นอีกสองถุงใหญ่นะ
คือมันมิดไฟส่องสว่างคือถ้ากลางคืนนี้เปิดไฟก็ไฟไม่สามารถฝ่าออกมาได้
รถตามหลังไม่เห็นตัวคนขี่อะ เออ เอางี้ละกัน นะคะก็น่าห่วงถึงความปลอดภัยของคนขับขี่ด้วยเหมือนกันนะคะครับ
เรื่องนี้ค่ะบรรทุกแบบนี้วันนี้เราก็เลยไปสอบถามกรมการ ขนส่ง ทางบก เกินเจ็ดคน
บอกว่าที่ผ่านมาพบว่ารถบางคันเนี่ยติดกล่องแบบนี้แหละนะคะ
อุปกรณ์ที่มันมีความกว้างเพื่อที่จะเอาของใส่
แต่บางคันเนี่ยความกว้างมันยื่นเกินจากตัวรถเกินสมควร
ทำให้น้ำหนักที่บรรทุกส่งผลกับความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยเหมือนกัน
ทีนี้กฎเกณฑ์ของกรมการขนส่งทางบกที่เขากำหนดไว้มันมีนะคะ
ว่าถ้าเราติดกล่องสำหรับบรรทุกมันมีความกว้างความสูงความยาว
กำหนดเอาไว้นะคะเอ่อกล่องที่บรรจุสินค้าที่วางบอก
ต้องกว้างหกสิบยาวหกสิบไอ้ที่มันยื่นเกินส่วนท้ายของรถเนี่ย
ต้องไม่เกินต้องยื่นได้ไม่เกินสามสิบเซนความสูงต้องไม่เกินเจ็ดสิบเซน
ครับแต่ถ้าตั้งตั้งด้านข้างรถอย่างคันขวาเนี่ยนะคะ
ถ้าตั้งด้านข้างรถเนี่ยให้มีความกว้าง แบบรถมอเตอร์ไซค์ใหญ่ที่เขาเขาทัวร์กันอะ
ใช่อันนั้นสูงสุดได้ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเซน
แล้วก็ต้องไม่บดบังทัศนวิสัยไม่บดบังการไม่บดบังไฟ
เอางี้ละกันนะคะแสงสัญญาณใดของรถ
ถ้าฝ่าฝืนเนี่ยตำรวจจับได้นะคะ ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ก็จริงเรื่องความปลอดภัยดิฉันว่าสำคัญมากกว่า หนึ่งพัน บาทอีกนะคะ